อุดรธานีกันครับไปที่วัดกุฎแห่
คนแน่นทีเดียวเขาไปทำอะไรกัน
เขาไปส่องเลขทะเบียนรถบรรทุก

อ่ารูปปั้นนะครับหลวงปู่พิบูล
ท่านเป็นอดีตเกจิดังฮะ
แล้วก็มีการส่องตัวเลขที่เท้ารูปปั้นด้วย

เป็นนาทีที่พ่อจ้ำทำพิธีอันเชิญรูปปั้น
หลวงปู่พิบูลวัดพระแท่นสุริน

ลงจากรถนำไปสาราหลังเก่า
วัดกุฎแห่ธรรมวิเวก
บ้านนานกหงหมู่สี่ตะบนนาซาย
อำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานี

แล้วก็ให้ญาติโยมได้ร่วมทำพิธีด้วย
จากรูปปั้นหลวงปู่พิบูลแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่วัดนี้เนี่ยยังมีรูปปั้นปู่ชีปะขาว
ไว้ให้คนกราบไหว้ขอพรขอความเป็นสิริมงคลด้วย
สำหรับคนที่มาวัดกุฎแห่ธรรมวิเวกนี่แหละครับ
ส่วนมากต้องการมาขอโชคขอลาบขอตัวเลข

จากงวดก่อนมีคนนะครับได้เลขไปแล้วก็รับทรัพย์ไปหลายราย

แล้วก็พิธีครั้งนี้นะครับมีคนไปร่วมงานจำนวนมาก
แล้วก็ได้เลขเด็ดขณะทำพิธีกันสมใจทีเดียว
ขณะเดียวกันครับทุกคนยังตามส่องทะเบียนรถที่
นำรูปปั้นหลวงปู่พิบูลมาส่งทะเบียน

สองทพฮนฮกสี่เจ็ดสี่ห้ากรุงเทพมหานคร
แล้วก็ไปส่องที่เท้าของหลวงปู่พิบูลด้วย
บางคนก็เห็นตัวเลขกันไปต่างนานานะครับ
ทางวัดบอกกับญาติโยมเสมอว่าไม่ได้สนับสนุน
หรือส่งเสริมเรื่องการเล่นการพนันนะครับ